คุณผู้ชมฮามาติดตามข่าวใหญ่ข่าวนี้นะครับ
จำกันได้ไหมฮะกรณีของนางสาวสุจิตรา
ที่ถูกลุงของเด็กหญิงลำดวนยิงเสียชีวิต

ปรากฏว่าตอนนี้มีการจัดงานศพให้นางสาวสุจิตรา
และท้ายที่สุดมีคนตายเพิ่มอีกหนึ่งคน
ใช่คนคนนั้นเนี่ยคือสามีของนางสาวสุจิตรา
เพราะอะไรรู้ไหมวัยรุ่นแถวนั้นเอามีดมา

แล้วตัวสามีเธอกระโดดลงน้ำเพื่อที่จะหนีตาย
สุดท้ายจมน้ำตายคุณผู้ชม
ตายเป็นศพที่สองสำหรับครอบครัวนี้แล้วนะฮะ
นางสาวสุจิตราถูกยิงตายกำลังจัดงานศพกันอยู่
ปรากฏว่าสามีนางสาวสุจิตราก็กระโดดหนีตายลงไปในน้ำ
ใช่ค่ะเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คลองประตูระบายน้ำ
หลังวัดดาวคนองที่เจริญนครหกสิบห้าเนี่ยนะคะ
วัดดาวคนองเนี่ยคือวัดที่กำลังจัดงานศพ

ทีนี้กู้ภัยก็ต้องไปงมจนเจอร่างของผู้ตาย
ตรงหน้าประตูระบายน้ำคลองดาวคนอง

ผู้ตายเนี่ยคือนายกิรติกกทรัพย์อายุ สามสิบสี่ ปีหรือว่านายแอป
ซึ่งก็เป็นสามีของนางสาวสุจิตราค่ะคุณผู้ชม

คือเหตุการณ์มันเกิดจากการที่
พอมีการจัดงานศพของนางสาวสุจิตราอยู่
ปรากฏว่าที่หลังวัดเนี่ยนะ
มีเด็กเขามาเล่นปืนแก๊ปแล้วมันเสียงดัง
ทีนี้ก็เลยเสียงดังไปกวนงานศพ
ทีนี้พอตัวของสามีนางสาวสุจิตาเนี่ยต่อว่าเด็ก
พอต่อว่าเด็กเสร็จว่ามันเล่นอะไรแถวนี้มันเสียงดัง
เด็กเลยไปฟ้องกลุ่มวัยรุ่นในชุมชน
แล้วกลายเป็นว่ากลุ่มวัยรุ่นในชุมชน ห้าหก คนเนี่ยนะ

มาพร้อมกับอาวุธมีดครบมือเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามามากันสามคัน

แล้วก็มีผู้ชายมาที่เหลือเนี่ยนะคะ
มารุมทำร้ายตัวของนายกิรติ
ครับ แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะนายกิรติก็พยายามที่จะหนีตาย

กะจะไปซ่อนตัวอยู่ในน้ำก่อน
ปรากฏว่าพอกระโดดลงไปในน้ำในคลองนี้นะฮะ
จมน้ำจมท่าเสียชีวิตนะคุณฮะ

ญาติญาติก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากนายกิรติเสียชีวิตแล้ว

ก็คือนายวีรพัฒน์อายุสิบเจ็ดปี

นายก้องเกียจเป็นหลานของนายกิรติผู้ตายค่ะ
นี่เด็กก็โดนฟันได้รับบาดเจ็บนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นยกพวกมาห้าหกคนมาฟันในวัดเลยนะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยไปถามแม่ของนายกิรติผู้ตาย
คุณแม่นันทวันรักษาคันก็เปิดใจกับทีมข่าว
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นมันเกิดขึ้น

ซึ่งตอนนั้นตัวคุณแม่กำลังทำงานอยู่
แล้วลูกสาวแม่โทรมาบอกแม่พี่แอฟโดนยิง
แล้วก็กระโดดลงน้ำหายไป
ตอนนั้นแม่รีบมาดูลูกชายนะ
หาเท่าไหร่ก็หาลูกชายไม่เจอ
ท้ายที่สุดมารู้ว่าลูกเสียชีวิตจมน้ำตายนะคะ
พอดีว่ามีน้องเขาโทรไป

ว่าพี่แอฟโดนไล่ยิง

แต่ไม่รู้เป็นไงตอนนี้หาไม่เจอ
ก็บอกแค่นี้ก็ตามหาเขาอยู่
แต่หนูเห็นว่าลูกอยู่ตรงน้ำตรงนั้น
แม่ไม่รู้ว่าเขาทำไมถึงต้องทำอย่างนี้

ทำไมเขาต้องตามมาทำอย่างนี้
เนี่ยค่ะถามแม่ของผู้ตาย
นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมไปคุยกับลูกสาว

ซึ่งผู้ตายเนี่ยมีศักดิ์เป็นเป็นพ่อเลี้ยง เป็นพ่อเลี้ยงฮะ
คุยกับน้องแตงกวาวัยสิบสี่ปีนะ
น้องบอกว่าหนูเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยค่ะ

แล้วก็พูดบอกว่ามึงจะอะไรกับเด็กนักหนา
หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มนั้นเขาฟันพี่ชาย

ไปฟันลุงแอปนายกิรติต่อค่ะ
ซึ่งตอนนั้นลุงแอปพยายามวิ่งหนีนะ

เขาก็ถามว่าเขาถามกับเด็กเด็กของเขา
คือน้องเขาถามว่าคนไหน
แล้วคราวนี้น้องเขาก็ไม่ได้พูด

เขาก็เข้าไปฟันฟันพี่หนู
แล้วก็โดนโดนนิ้ว

แล้วคราวนี้เขาเห็นลุงลุง
ลุงที่เขาตายแหละลุงหนูอะ

แล้วคราวนี้เขาก็บอก

เขาพยายามจะเข้าไปแต่ว่าประตูมันปิด

วิ่งหนีไปข้างหลังโดดน้ำปุ๊บ

เขาถามว่ามึงอะไรกับเด็กมึงอะไรกับเด็ก

ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ยุ่งอะไรเลย
เขาก็ไม่ฟังเขาก็พยายามจะแบบ

แล้วคราวนี้แขนเขาก็ไม่ค่อยดีอะจ้ะ
เขาก็บอกคนตรงนั้นว่า
พี่ผมไม่ไหวแล้วอะช่วยผมด้วยแล้วคราวนี้

แต่ว่าเขาจมไปแล้วค่ะ
ตกใจค่ะเพราะว่าหนูเสียแม่ไป
แล้วก็ต้องมาเสียเสียลุงไปอีก

เขาไม่ใช่พ่อแท้แต่หนูก็รักเขาเหมือนพ่อ
สุดท้ายนะน้องคนนี้คุณน้องแตงกวาเนี่ย

เสียทั้งแม่แท้คือนางสาวสุจิตราไป

ก็คือนายกิรติที่กระโดดน้ำจมน้ำจมท่าไปนะครับ
แต่ว่าคดีนี้นะฮะคือมีความสงสัย
ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาก่อเหตุภายในวัด

จนนายเกรียติกระโดดน้ำหนีไปแล้วก็ตายเนี่ยนะฮะ
เป็นกลุ่มเดียวกับที่เป็นญาติของเหตุการณ์
จ่อยิงนางสาวสุจิตราหรือเปล่า

เป็นญาติเป็นอะไรกันที่มาล้างแค้นมาแก้แค้นอะไรกันหรือเปล่า

ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้นะจริงมีคำตอบจากที่ปรึกษากฎหมายด้วยนะ

เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยทางชุดสืบสวนสนบุคโลเนี่ย

ฝั่งคนเจ็บมีอายุสิบเก้ากับสิบเจ็ด

แล้วก็มีนายนพดลบุตรแสงพราวที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ยมาด้วยค่ะ
ที่พาทั้งสองคนมา

ซึ่งตัวน้องที่อายุสิบเจ็ดเนี่ยได้รับบาดเจ็บโดนฟันที่บริเวณมือซ้าย
นี่น้องเขาเล่าให้กับนักข่าวฟังนะว่า
ผมกับเพื่อนเล่นมือถืออยู่อยู่ในสาราวัดนั่นแหละแล้วได้ยินเหมือนกับเสียงปืนแก๊ปมันดังขึ้นหลายครั้งเลย
แต่ผมก็ไม่เห็นนะว่าทางลุงแอปเนี่ยเดินออกไปต่อว่า
จนกระทั่งมีกลุ่มวัยรุ่นสี่คนถือมีดตรงเข้ามามาไล่ฟัน
ตอนนั้นทุกคนกระเจิงหมดเลยนะคะ
อันนี้คือน้องคนเจ็บเนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ทีนี้ประเด็นที่คุณสืบสกุลตั้งข้อสังเกตเมื่อสักครู่นี้
ว่าเอ๊ะ กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกัน
กับที่ก่อเหตุกับนางสาวสุจิตราหรือเปล่า
เรื่องนี้ค่ะที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายเปิดเผยนะคะ
ว่าจากการสอบถามคนเจ็บเขายืนยันนะ
ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุในครั้งนี้เป็นคนละกลุ่มกัน
กับที่ก่อเหตุยิงนางสาวสุจิตรา
เดี๋ยวลองฟังที่ปรึกษาทางกฎหมาย หน่อยค่ะ มันคนละเคสกันเพราะว่าหนึ่ง จากการพูดคุยกับน้องๆเนี่ยยืนยันได้หรือยังครับณขณะนี้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับคุณเสมาก่อนหน้านี้เปล่า อ่าก็จริงๆแล้วก็ขอยืนยันนะครับเพราะว่า
เคสกันเพราะว่าหนึ่งสถานที่เกิดเหตุแล้วก็บุคคลที่กระทำความผิดเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของวัตถุต่างๆก็ไม่มีความเกี่ยวข้องมีความเชื่อมโยงความสัมพันธ์อะไรกันก็ ก็สันนิษฐานไว้เลยว่า
สรุปนะคนละเหตุการณ์กลุ่มก่อเหตุ
เป็นคนละกลุ่มต้องแยกเคสกันออกไปเลยนะฮะ

ว่าจากการสอบปากคำพยานในจุดที่เกิดเหตุ
เขาก็ยืนยันแหละว่ากลุ่มที่เข้ามาก่อเหตุ
คนละกลุ่มกับที่ยิงนางสาวสุจิตรานะคะ
แล้วสาเหตุเนี่ยตำรวจก็บอกว่ามันเริ่มมาจากการที่
มีการจัดงานศพของนางสาวสุจิตราก่อน
แล้วหลังจากนั้นชุมชนหลังวัดเด็กเขาเล่นปืนแก๊ปเสียงดัง
เหมือนกับเสียงมันก็ดังมาแล้วก็มารบกวนงานศพ
ทีนี้ทางฝั่งสามีของนางสาวสุจิตราเนี่ยนะคะนายเกียรติเนี่ยก็เลยไปต่อว่า
ต่อว่าเด็กที่อยู่หลังชุมชนวัดนี่แหละ
ปรากฏว่าเด็กก็ไปฟ้องวัยรุ่นในพื้นที่ในชุมชน
แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็มาพร้อมกับอาวุธมีด
ก็ยกพวกมามาทำร้ายจนทุกคนหนีกระเจิง
ส่วนตัวนายกิรติเองก็หนีตายกระโดดลงไปซ่อนในน้ำ
คิดว่าจะหนีรอดท้ายที่สุดจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็หลังจากที่งมร่างขึ้นมาแล้ว
ตรวจสอบที่ร่างกายตรวจสอบสภาพศพ

แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะคุมตัว
ผู้ต้องสงสัยได้แล้วสี่คนด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่าสอบสวนแล้วว่าสี่คนนี้

ก็จะแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น